ใครเห็นผู้ชายคนนี้หรือผู้ชายคนนี้คุณดูข่าวอยู่ติดต่อกลับไปที่ภรรยาคุณด้วย
ภรรยาท้องเจ็ดเดือนรอสามีกลับบ้าน
สามีเนี่ยกำลังจะกลับบ้านตั้งแต่ห้าวันที่แล้วนะ

ล่าสุดส่งไลน์ไปบอกภรรยาว่าไม่กลับแล้วนะ

ภรรยาก็เฮ้ยทำไมส่งมาแบบนี้
ไม่กลับนี่เพราะตั้งใจไม่กลับหรือว่าเป็นลางบอกเหตุค่ะ
แล้วหายไปไหนคิดสั้นหรือเปล่าหรือเป็นอะไร

ภรรยาของผู้สูญหายคือ นางสาว สุ ธิมาจำปามู สิบเอ็ดโมง กว่า

เป็นชาวอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
เธอตั้งคันลูกคนที่สองอันนี้คนที่หายตัวไปคนนี้ใครเห็นแจ้ง
มาได้นะฮะเธอตั้งคันคันที่สองอายุเจ็ดเดือนแล้วคนที่หายไปคือแฟน
เขาสามีเขาเนี่ยคือคุณวรากรศรีหะหรือว่าคุณหมออายุยี่สิบเก้าปี
นะก็มีไลน์ที่คุยกันกำลังซื้อตัวรถทัวร์ส่งตัวรถทัวร์มา
ให้ส่งรูปนั่งบนรถทัวร์มาให้ก็คุยกันนะว่ากำลังจะกลับบ้าน
นี่ไลน์ที่เขาคุยกันเนี่ยฮะนะครับหายตัวไปคุณผู้ชมคือก่อนที่จะหาย
ไปเนี่ยนะนั่งรถทัวร์จากกรุงเทพจะไปบ้านที่จังหวัดบุรีรำเห็นไหมส่งรูป
ตั๋วมาให้นั่งบนรถเรียบร้อยนะฮะจนถึงเมื่อวานเนี่ยห้าวันแล้วยังไม่
ถึงบ้านโทรไปที่มือถือติดต่อไม่ได้ก็กลัวว่าจะเป็นอะไรไป
หรือเปล่านะฮะเธอบอกว่าสิบห้าพฤษภาคมตอนเก้าโมงกว่าสามีก็ส่ง
ไลน์มาส่งรูปนี้มาว่าขึ้นรถทัวร์แล้วกำลังจะกลับไปหาขึ้น
จากบขศรังสิตจนกระทั่งเที่ยงกว่าสามีส่งข้อความมา
อีกนะฮะไม่กลับบ้านแล้วให้ดูแลลูกดีๆนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะในไลน์เขาส่ง
มาแบบนี้ก็เลยงงว่าสามีเป็นอะไรก็เลยส่งกลับไปถามเนี่ยเนี่ยภาษา
เขาส่งมาอย่างเงี้ยฮะเออ กูไปแล้วเนี่ยฮะ เอออะไรอย่างเงี้ยเขาส่งเขาพิง โอ้ยสูแม่
เป็นภาษาอีสานนะคุณผู้ชมอ่านยากหน่อยอย่างเงี้ยนะเธอก็บอกว่าติดต่อไม่ได้เลยนะ
โทรไปหาเพื่อนสนิทก็ก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนเหมือนกันนะฮะ
จะเดินทางกลับไปที่บุรีรำเนี่ยสามีโพสต์ว่ากลับไปเติม
กำลังที่บ้านเฮาพักกายพักใจแล้วก็อัพรูปของลูกสาวคนโต
อายุสี่ขวบนี่สองภาพแบบนี้นะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่
พร้อมระบุข้อความว่าไร้ค่ามไร้ตัวตนลักษณะเหมือนตัดเพาะ
ไม่รู้ว่าสามีเป็นอะไรเขาไปโดนอะไรมาก็ไม่ทราบครอบครัวก็
เลยเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจสพสตึกพร้อมกับโพสต์ตาม
หาผ่านโซเชียลเพื่อให้กันตามหาแต่ก็ยังคงไร้วี่แวว
หลังจากโพสต์ไปคนขับรถทัวร์ที่ผู้ชายคนนี้นั่งอะเขา
เห็นเขาเห็นว่าเฮ้ยนี่มันคือผู้โดยสารที่นั่งมารถของ
เขานี่หว่านะฮะเขาก็เลยติดต่อไปบอกว่าเออสามีคุณอะ
ขึ้นรถทัวร์คันที่ผมขับจริงจริงแต่ขอลงที่ลำตาคองที่
จังหวัดนครราชศรีมาไม่ได้ลงที่จังหวัดบุรีรำปลายทาง
ไปฟังเสียงภรรยาของผู้สูญหายครับ ตอนเที่ยงนี่เขา
ส่งข้อความมาบอกว่าพอได้กลับแล้วฝากบอกโมโมนำ
แล้วโมโมก็คือลูกสาวนะคะ แล้วก็บอกว่าดูแลลูกดีๆค่ะ
คือข้อความสุดท้ายที่ส่งมากังวลหลายอย่างค่ะ
ค่อยพูดแต่ทำไมต้องไปลงที่ลำตะคอง
เออเขาหายไปตรงนั้นหรือเขาไปที่ไหน
ใครเจอช่วยแจ้งไปที่สพสตึกได้
หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะฮะ
ผู้ชายคนนี้หายไปหรือคุณดูทีวีอยู่
ภรรยากับครอบครัวเขาเป็นห่วงมากนะครับ